มีสาวสองคนหนึ่งพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตนะ ทะเลาะกับแฟน อ่า
แฟนเนี่ยทำร้ายเธอทั้งเตะทั้งต่อยเธอก็บาดเจ็บใช่ไหม
แถมยังมาบอกว่าเดี๋ยวโทรเรียกพ่อมาเคลียร์ให้
ปรากฏพ่อมาถึงถีบสาวสองเลยฮะ
เป็นวงจรปิดที่บันทึกไว้หมดเลยนะครับตอนที่สาวประเภทสองคนหนึ่ง
โดนแฟนหนุ่มรุ่นน้องเนี่ยทำร้ายร่างกายทั้งต่อยทั้งเตะจิกหัวตบหน้าอีก
อืม เธอก็บาดเจ็บไปแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยมาห้ามผู้ชายเอาไว้
นี่ครับผู้ก่อเหตุนะครับ จากนั้นครับจากนั้น
ไม่กี่วินาทีต่อมาคุณผู้ชม เรื่องไม่ได้จบแค่นี้ครับ อืม
ปรากฏว่าพ่อของแฟนนุ่มซึ่งเป็นดาบตำรวจนะ ขับรถมา
ทีแรกนึกว่ามาช่วยเคลียร์นี่ ถีบสาวประเภทสองครับ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่ ตกลงไปเลยฮะ โอ้โหมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร
มาถึงกระโดดถีบเลย แล้วคลิปมันก็ตัดไปแค่นั้นครับ ครับ
เหตุเกิดกลางดึกวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาตรงนั้นมันจะเป็นหน้าร้านอาหารในอำเภอเมืองเชียงใหม่
คนนี้สาวประเภทสองนะเป็นผู้เสียหายด้วยก็บาดเจ็บน่วมไปทั้งตัวเลย
เธอบอกมีอาการระบมตามตัวนิ้วนางซ้ายก็เจ็บนิ้วก้อยซ้ายก็เจ็บปวดที่ข้อมือด้วย
หัวไหล่ก็มีรอยแดงจากรอยข่วนจากการถูกทำร้ายนะครับนี่โอ้โหนี่เยอะเหมือนกันนะ
เธอก็เลยเดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลครับเพื่อจะเอาใบรับรองแพทย์
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับแฟนนุ่มแล้วก็พ่อของแฟนนุ่มด้วย
ผู้เสียหายอายุยี่สิบเอ็ดปีเธอเล่าแบบนี้

วัยสิบเก้าปีคบกันมาเจ็ดเดือน
วันเกิดเหตุเนี่ยจริงเธออยู่อีกที่หนึ่งนะ
เธอไปเที่ยวที่ร้านเหล้าแต่พอร้านปิดครับ
มีเบอร์ปริศนาโทรมาบอกเธอว่า

แฟนเมามากเธอก็ไปกะจะไปรับแฟน

แฟนนุ่มเนี่ยนะเมาอยู่กับกลุ่มผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งฮะ

เธอโดนแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายก่อน
ลงพื้นด้วยมันแพงใช่ไหมพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะโอ้สามสี่หมื่นนะเนี่ย
พังแบบนี้ใช้ต่อไม่น่าจะได้ครับ

เธอก็เรียกร้องให้แฟนนุ่มชดใช้หน่อย

พ่อเป็นดาบตำรวจเดี๋ยวพ่อมาเคลียร์ให้
แล้วก็จะไกลเกลี่ยค่าเสียหายทั้งหมด
แต่พอพ่อมาถึงนี่สิตามที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงกระโดดถีบเธอ
แถมยังข่มขู่จะฆ่าเธอด้วย
พอเจอที่หน้าราชพัฒน์เสร็จปุ๊บ
ก็แบบไม่ทันได้คุยอะไรเลย
ก็คือมีแค่บอกพ่อเขาบอกว่าหนูขอไกลเกลี่ยได้ไหมคะ
ไม่ได้มีการด่าไม่มีการว่าอะไรทั้งสิ้นค่ะพี่
ตามคลิปเลยค่ะมันสะเทือนใจมากจริงที่
กระโดดถีบหนูแล้วก็ขู่ที่จะฆ่าหนู

จริงก็อยากจะให้ฟังความจากฝั่งแฟนนุ่มเหมือนกันนะ

บอกว่าตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อจากนี้ก็คือ
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกเป็นหมายเรียกก่อนนะเรียกผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
ก็คือดาบตำรวจวัยสี่สิบหกปีสังกัดตำรวจทางหลวง
แล้วก็ลูกชายของดาบตำรวจซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของสาวประเภทสองคนนี้
มาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ ค่ะ